เดี๋ยวพาไปกินนี่เลยครับขนมอร่อยเป็นการควบรวมกัน
หรือว่าที่เขาเรียกกันศัพท์วัยรุ่นที่กำลังฮิตก็คือการฟิเจอร์ริ่ง

ศิลปินเวลาเขา ฟิเจอริ่งกันใช่ไหม ร้องเพลงด้วยกัน
นี่ขนมก็เหมือนกันเป็นการฟิเจอร์ริ่งกันที่ลงตัวระหว่างกล้วยกับทุเรียน
คือเป็นผลไม้สองสายพันธุ์นั่นเองแล้วมันมารวมกันอยู่ได้ยังไงอะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่เป็นเมนูฟิเจอร์ริ่งสุดหวานฉ่ำกับกล้วยปิ้งซอสทุเรียนครับ
เป็นกล้วยปิ้งเนื้อเนื้อเน้นเลยนะราดด้วยซอสเนื้อทุเรียนแบบชำ

ก็หวานมันกำลังดี ชำกัดเข้าไปปุ๊บโอ้โหจับจับจับ
หนุบหน่อยนะ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตอะ
น้องขอยังไงอะ โอ้ยพอแล้วพอแล้วขอหวานเกิน
หวานเกิน เอ้ยขออีกแต่ขออีกแน่ๆเพราะว่ามันอร่อย ไม่ต้องบอกว่าขออีกขออีก
แล้วนี่ครับเป็นเมนูพิเศษสูตรเฉพาะของทางร้านกล้วยปิ้งคิงคอง
ที่เมืองคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งราชบุรีอำเภอบ้านโป่งไง
ดิฉันจำได้แล้วร้านนี้เนี่ยเขาจะมีเมนูกล้วยปิ้งแบบเด็ดแปลกออกมาบ่อยมาก
แล้วเขามีหลายไส้แต่นี่คือไส้ใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาในช่วงนี้
เจ้าของร้านบอกว่าคิดค้นสูตรน้ำเชื่อมซอสทุเรียนขึ้นมา
เพื่ออยากลองเอาใจสาวกทุเรียนนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่ชอบรับประทานอาหารอะไรที่มันแปลกใหม่
นี่ครับเขาบอกว่ากล้วยเนี่ยนะเขาก็คัดสรรมาเป็นอย่างดี
เป็นกล้วยน้ำว้าพันไส้ขาว มันก็เลยขาวจั๊วอย่างนี้หรือเปล่านะอ๋อ คือต้องเป็นไส้ขาวไงมันจะหวาน ถูกต้องครับก็มาปิ้งแบบนี้
ที่ทุบทุบทุบทุบทุบทุบทุบทุบแบบนี้ให้มันแบนๆหน่อยเออพอมันแบนๆปุ๊บทำไงต่อรู้ไหม ผ่าครึ่งให้มันมีไส้ดีครับ นี่ก็ใส่ไส้ลงไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นไส้ฝอยทองไส้นู่นไส้นี่ส่วนแบบนี้เป็นการ
ตัดเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะราดด้วย ซอสทุเรียนเอ อ ถูกต้องไอ้ตัวน้ำเชื่อมทุเรียนของเขามีทีเด็ดนะน้องใบตอง คือเขาจะไปต้มกับน้ำกะทิที่มีส่วนผสมของน้ำตาลห้าชนิด ส่วนเนื้อทุเรียนก็ใช้พันหมอนทองเท่านั้น น้ำทุเรียน เออเป็นแบบว่า น้ำเชื่อมทุเรียนใช่ไหม อ๋อเหรอเหรอเหรอ โหต้องเป็นทุเรียนหมอนทองเพราะกลิ่นจะหอม ขนาดเล็กไม่ได้ต้องขนาดใหญ่ด้วย เนื้อ ไม่ได้ไม่ได้ต้องขนาด

จะหวานแล้วก็ เรียกว่า ลูกคือเราเลือกกล้วยที่มีความสุกประมาณ
สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เพื่อให้ รสชาติในการปิ้งหอมแล้ว
มีรสชาติหวานในตัวกล้วยด้วยครับกล้วยรสชาติของมันก็จะออกไปทางออยู่ประมาณน้ำกะทิ
ของทุเรียนอะแต่จะมีความหวานของน้ำตาลเข้ามาช่วยทำให้มันสามารถเข้ากับกล้วยได้ดีครับ อ๋อเข้าใจแล้วก็คือคล้ายๆน้ำกะทิข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยแหละ มันเข้ากันดี

ส่วนพวกนี้นะน้องใบตองเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับ

ฝอยเขียวกับฝอยเหลืองนะคะ

มีไส้เผือกไส้มันม่วงอะไรอย่างนี้
คืออร่อยมากเลยอะร้านนี้อย่างที่บอกแหละว่า

เป็นกล้วยปิ้งที่ใส่ไส้

แล้วตอนนี้ก็คิดค้นไอเดียใหม่ก็เป็น

คือแบบเห็นแล้วแบบมันน่าจะหอมมันนะ
ใช่ไหมบางคนที่แบบว่าชอบความแปลกใหม่เนอะ
ก็น่าจะชื่นชอบสำหรับเมนูแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมนั่งอยู่หน้าจอผมว่า

ผมบอกแล้วกันว่าร้านนี้ย้ำชื่อกันหน่อย
ชื่อร้านกล้วยปิ้งคิงคอง
อยู่แถวซอยข้างเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

กล้วยปิ้งคิงคองเจ้าเดียวในบ้านโป่ง
ยาวหน่อยแต่ลองพิมพ์ดูเดี๋ยวมันก็ขึ้น
มันจะขึ้นแบบว่าเสิร์ชหาง่าย
ใช่แล้วกล้วยปิ้งคิงคองเจ้าเดียวในบ้านโป่ง
โอ้โหน่าทานมากเลยจริง

ฉันเป็นคนชอบทานกล้วยปิ้งกล้วยอะไรต่างแบบนี้

เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าชอบทานเยอะทานทีหมดเครือ

ฟาดงวงฟาดงาใส่ด้วยเนี่ย